ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะเจ้าอาวาสวัดอินทารามที่จังหวัดกาญจนบุรี
ถูกจับศึกแล้วนะคะแล้วก็ถูกแจ้งข้อหาแล้วนะคะ
จากกรณีสามเณรอายุสิบสามปีที่คุณพ่อพาไปแจ้งความ
บอกว่าสามเณรนั้นถูกเจ้าอาวาสรูปนี้ขังเอาไว้ในกุฏิ
แล้วก็ล่วงละเมิดทางเพศบังคับให้อมอวัยวะเพศของเจ้าอาวาส
จนมีพระลูกวัดต้องเข้าไปช่วยและพระลูกวัดก็ถูกเจ้าอาวาสทำร้ายร่างกายด้วย
ไปแจ้งความเอาไว้ที่สพนขาวจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
พระครูสังครักษ์เจ้าอาวาสวัดอินทรารามตอนนี้ต้องเป็นอดีตแล้วนะคะ
เพราะว่าถูกจับศึกแล้วแต่เขายังคงปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาอยู่นะคะ
อดีตเจ้าอาวาสคนนี้ตำรวจสพนขาวจังหวัดกาญจนบุรีขออำนาจศาลออกหมายจับแล้วนะคะ
นายวินัยฟักเขียวหรือพระครูสังครักษ์เจ้าอาวาสวัดอินทารามข้อหาก็คือ
เพราะว่าป่วยกระทันหันเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา อ๋อ
เจ้าหน้าที่ไปคุมตัวถึงโรงพยาบาลเลยค่ะ
อาภาษณ์เลยตอนเช้า เพิ่งป่วยเมื่อเช้า
แล้วก็นำตัวไปสอบปากคำนะคะที่สพนขาว

ก็นำตัวไปพบพระครูวิสิตกาญจนกิจเจ้าคณะตำบลวังขนาย
พระครูกาญจนสุตาคมเจ้าคณะอำเภอท่าม่วงเพื่อทำพิธีศึกนะคะ
คือกว่าจะยอมศึกอะค่ะคุณภาคภูมิคุณผู้ชม

ไม่ยอมศึกปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา

ทางอดีตพระครูสังครักษ์เนี่ย
บอกว่าเป็นการออกหมายจับที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม
เขายืนยันว่าไม่ได้มีพฤติกรรมเหมือนที่เป็นข่าว
แล้วก็จะสู้คดีเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ
ครับไม่เป็นธรรมที่ไม่สืบไม่สืบสวนไม่อะไรตัวอาตมาเลย อันนี้เราสึกหรือว่าหรือว่าเราให้สึกเลย ยังครับ เราพร้อมจะสู้คดีไหมครับ

เรายืนยันไหมว่าไม่ได้ทำใช่ไหมครับ

ญาติก็ร้องไห้นะคะ

แล้วก็ไม่พอใจตำรวจที่ออกหมายจับ
อ้างว่าก็ตำรวจสอบปากคำแค่ฝั่งเดียว
ก็คือฝั่งสามเณรอายุสิบสามแล้วออกหมายจับเลย
แล้วมาบังคับให้ศึกอีกไม่ได้รับความเป็นธรรม
เขาอ้างแบบนี้ สำหรับการสอบปากคำนะคะ
ทำให้ได้ข้อมูลมาแบบนี้เดี๋ยวเราทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูนะคะ
สรุปเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นจากการสอบปากคำสามเณรวัยสิบสามปีที่เป็นผู้เสียหาย
ก็คือนายวินัยหรืออดีตเจ้าอาวาสนะคะจะเรียกสามเณรวัยสิบสามคนนี้ให้ไปที่กุฏิ
ให้บีบนวดเป็นประจำทุกวัน พอบีบนวดก็จะบังคับให้อมอวัยวะเพศให้กับเจ้าอาวาส
บางครั้งถูกบังคับให้อยู่แต่ในกุฏิไม่ให้ออกไปไหน
ขู่ว่าถ้าออกไปจะถูกตีจะถูกทำร้ายด้วยมีดและปืน
คือเจ้าอาวาสอ้างว่ามีปืน พอเรื่องนี้รู้ถึงหูพระนัทธีสิริจันโท
อายุสี่สิบเอ็ดปีพระลูกวัด ก็เลยออกอุบายให้สามเณรไปช่วยยกของด้านหลังป่าช้าวัด
แล้วก็ถามสามเณรถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดสามเณรก็เล่าให้ฟัง
พระรูปนี้ก็เลยไปบอกพ่อของสามเณรแล้วก็ไปแจ้งความนะคะ
แต่เรื่องยังไม่จบก็คือพระนัทธีก็พอไปเจอกับนายวินัย
ตอนที่ทำกิจของสงฆ์ในอุโบสถอยู่นะคะ อดีตเจ้าอาวาสหรือพระวินัย
นายวินัยเนี่ยนะก็ถามว่ามึงไปร้องเรียนอะไรกูถามพระนัทธีที่เป็นพระลูกวัดอะ
นาธีก็เลยตอบกลับไปว่าท่านไปทำอะไรผิดไว้ล่ะโอ้โหเท่านั้นแหละ
เจ้าอาวาสเตะเลยนะคะเตะเข้าที่ไหล่ขวาจนพระนัทธีล้มลง
เจ้าอาวาสมาเหยียบหน้าอกซ้ำตบหน้าทุบหน้าไปอีกหลายที
นาธีก็ไปแจ้งความนะคะทำร้ายร่างกายนี่เป็นอีกคดีหนึ่ง
ซึ่งพันธุ์ตำรวจเอกสุวิทย์ห่วงทองผู้กำกับสพนขาวบอกว่า
คือต้องให้ศึกจริงจริงค่ะเพราะว่านี่เป็นคดีอาญา
แล้วก็สารอนุมัติออกหมายจับแล้วต้องศึกไว้ก่อน
แล้วก็มาสอบปากคำเพิ่มเติมหลังจากนี้ยังต้องสอบปากคำอีกหลายปากนะคะ
แล้วก็รอผลตรวจร่างกายของสามเณรวัยสิบสามด้วยเพื่อนำมาประกอบสำนวนคดี
เรื่องนี้ต้องใช้เวลาถึงจะสามารถส่งสำนวนให้กับอายการค่ะ
ก็ท่านก็อย่าคิดว่าถูกกลั่นแกล้งหรือว่าจะเศร้าเสียใจอะไรไปเลย
ต้องคิดว่าอันนี้คือการที่ท่านจะธนุบำรุงศาสนาอืม
คือมีคดีท่านก็ศึกมาก่อน ใช่ก็ไปสู้กันในชั้นศาล
ต้องถ้าไม่ผิดเดี๋ยวท่านกลับมาบวชใหม่
ดีกว่าอยู่ในผ้าเหลืองแล้วก็ทำให้ศาสนามัวหมองไปไปเปล่านะครับ